คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งที่ในโลกโซเชียล

ก็คือกรณีที่คนขับรถพยาบาล

เพราะว่าผู้ป่วยคนนี้เคยเป็นอดีตคู่อริเก่า

ตอนแรกจะเอาเรื่องกับคนขับรถพยาบาลคนขับรถฉุกเฉินเนี่ย
แต่พอไปถึงสพเปลี่ยนใจค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวต้องเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก่อน
คนขับรถพยาบาลเขามีการโพสต์ข้อความนี้ค่ะ
แล้วในโลกโซเชียลเขาวิภาควิจารณ์กันเยอะ
มันเกิดข้อความประมาณว่า
คนขับรถพยาบาลเขาจงใจจะขับรถช้า
เพราะว่าคนเจ็บมันเป็นคู่อริเก่า
ซึ่งเขาเคยมีกรณีกัน
ตอนนั้นคนขับรถพยาบาลเขาขายสับปะรด
แล้วคนเจ็บเนี่ยเมื่อก่อนเขามาซื้อ
ปรากฏว่าหยิบไปสับปะรดราคายี่สิบบาท
แต่ป้ายมันมีเขียนแบบสิบบาทแล้วก็แบบยี่สิบไง
ทำให้คนที่เขาซื้อเขาจ่ายแค่สิบบาท
มันเหมือนกับว่ามีปัญหากันเรื่องเงินสิบบาทกับค่าสับปะรดนะคะ

คราวนี้เนี่ยคนนั้นมาเป็นคนเจ็บ
แล้วตัวคนขับรถพยาบาลก็เลยเหมือนกับขับรถช้า
ทีนี้ค่ะเมื่อเช้านางสุภาพสุวรรณวงศ์อายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสมปอง

ซึ่งภรรยาเขาก็เดินทางไปที่สพบ้านนาจังหวัดนครนายกไปกับลูกสาว
จะเอาเรื่องนายสงการธรรมทรัพย์หรือว่านายหนุ่ม
ในหนุ่มเป็นอดีตพนักงานขับรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลบ้านนา

หลังจากข่าวนี้มันแพร่ออกไป
เมื่อวานนี้เขาตัดสินใจรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ลาออกจากการเป็นพนักงานขับรถฉุกเฉินแล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านภรรยาคนเจ็บก็ไปเอาเรื่อง
ข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์
เนื่องจากว่านายสงการเขามีการไปโพสต์ข้อความ
สาบแช่งสามีของคุณสุภาพว่าเสียชีวิตแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะพอคุณสุภาพไปถึงที่โรงพักเนี่ยนะคะ
ทีแรกตั้งใจจะแจ้งไงจะเอาเรื่อง
แต่พอไปถึงปั๊บก็เปลี่ยนใจไม่แจ้งค่ะ
แล้วก็ฝากข้อความไปถึงในหนุ่มคนที่ขับรถพยาบาลเนี่ยนะ
บอกแบบนี้เดี๋ยวฟังกันค่ะ
ติดเอาความตั้งแต่แรกแล้วแต่ทำอะไรให้คิดมั่ง
ถ้าเป็นญาติคุณพี่น้องคุณโดนอย่างนี้แล้วคุณจะทำยังไง
มันมาเจ็บใจตรงที่ว่ามันเนี่ยโพสต์ไม่รู้เรื่องเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็นางสุภาพก็มีการประสานกับทางตำรวจสพบ้านนา
ขอรถมอเตอร์ไซคันที่เกิดอุบัติเหตุเอาไปซ่อม
เนื่องจากว่าไม่มีรถใช้งานทีนี้
ไปถึงอาการของคุณสมปอง ซึ่งเป็นสามีของคุณสุภาพเนี่ยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือรถของคุณสมปองถูกชนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือตอนนี้ภรรยาบอกว่าสามียังไม่รู้สึกตัวสมองบวมอยู่

แล้วเมื่อคืนหมอต้องย้ายสามีเข้าห้องไอซียู
เพราะว่าต้องการดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนทางด้านนายแพทย์วิโรธรัตนอมรสกุล
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครนายก
ก็บอกว่านายสงการที่เคยเป็นพนักงานขับรถฉุกเฉินเนี่ยนะ
ยื่นหนังสือขอลาออกจากการเป็นพนักงานขับรถแล้ว
รวมถึงได้มีการเรียกพยาบาลที่อยู่ในรถวันที่เกิดเหตุมาสอบถาม
แล้วก็ให้การว่ามีการเคลื่อนย้ายนายสมปองคนเจ็บเนี่ยตามเวลาตามมาตรฐาน
รวมไปถึงผลซึ่งเป็นผลทางวิทยาศาสตร์
ใช้ความเร็วแล้วก็ระยะเวลาที่วงอยู่
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะเก้าโมงสี่สิบเก้ากับสิบโมงสี่สิบ
เขาบอกว่าระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลาแบบนี้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นไปตามมาตรฐาน
แต่ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
เพราะว่าตอนนี้คนขับรถพยาบาลก็ทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียง

แต่มันก็ไม่ได้ทำให้พ้นความผิดได้